ก่อนพี่ค่ะหนูรู้ทุกอย่างเลย รู้เราก็รู้มาตลอด
แต่เราไม่ขอพูด เออเราไม่พูดเราคิดว่าผัวเราจะปรับปรุงได้เราคิดว่าผู้ เข้าใจ
มึนแบบนี้อะ มึนค่ะ ไม่มึนคงไม่อยากมีอะไรกับผัวคนอื่นค่ะ เขาไม่มึน ดูตัวเองหรือเปล่าเอาผัวตัวเองอยู่หรือเปล่า อุ้ยอยู่ค่ะ

ไม่กลับมาบ้าน เพราะว่าเขากลับมาแล้วคือจบ เรื่องทุกอย่างคือจบ อุ้ยไม่ต้องเอาโซ่ไม่ต้องเอาโซ่ ไม่ต้อง เอาโซ่ล่ามไว้ดีๆนะ เอาโซ่เอาเอาโซ่ล่าม
คลิปที่เพื่อนเขาไปตามเจรจากับสามีเราใช่ไหมคะ

เขาให้เพื่อนลงมาคุยกับสามีเรา
อืม ส่วนตัวเขารออยู่ในรถ

สามคนนั้นน่ะผู้ชายที่เป็นทหารหนึ่ง
ผู้หญิงสองเราไม่เคยรู้จัก
ผัวเรากลับมาแล้วเราไปตามเจออะ

ก็ยังให้เพื่อนมาถางมาพี่ถากถางกับ

เมียสมัยนี้ไม่จำเป็นต้องเช็ดน้ำตาหรือเปล่าคะ?
เออ เรามีหัวใจเหมือนกัน
คลิปนั้นคือเกิดวันที่
ยี่สิบเอ็ด หรือ ยี่สิบสอง เมษาหกห้า
หลังจากที่พี่ไปตามสามีพี่กลับบ้านแล้ว
ต้นเรื่องมันมาจากสามีเขา
ไลน์มาถามว่าเอ้ยเอสสรุป
ใช่ไหมพี่ก็เลยบอกว่าใช่พี่
โอ้ยพี่ไม่รู้อะไรถ้าหนูไม่พูดให้พี่ฟัง
พี่ก็ไม่รู้หรอกผัวหนูมันสารภาพหมดพี่ เพราะ
คู่นี้ก็สัญญากัน ฉันจะหย่ากับผัวฉัน เธอมาหย่ากับเมียเธอ เราจะได้ไปอยู่ด้วยกัน แต่พลิกแผน
ผิดแผน ทางนู้นหย่าเสร็จทางนี้ไม่หย่า ทางนี้ขอขอโอกาสเมีย ก็เลยกลายเป็นอกหัก เมียน้อยอกหัก อืม อ้าว อาใครอกหัก
สามีเราก็กลับมาตั้งแต่วันที่สิบที่เราไปตามเจอนะคะ
ที่บ้านชู้อะนะบ้านน้องเขยชู้อะนะ อืม
หลังจากวันนั้นมาเขาก็ไม่ไปอีก
แล้วเขาก็ เอ่อขอขอโทษ ขอ โอกาส อืม
เอสพี่ขอโอกาสนะพี่จะไม่ทำอีก

มาสิบหกปีไม่เคยมีอย่างนี้นะ ก้มกราบ เมียว่าพี่พี่ขอขมาพี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้วพี่ขอโอกาส อื ม อืม
สองคนสิบ สองขวบคนหนึ่งเจ็ดขวบคนหนึ่งซึ่งไอ้สิบสอง อืมครับ
ขวบน่ะมันโตแล้วมันเป็นผู้ชายมันนิ่งๆมันอาจจะคิด
กับแม่อยู่อาจจะสงสารแม่แต่มันไม่พูด แต่ไอตัวเล็กอะ อืม
ผู้หญิงอะร้องไห้ทุกวัน แม่ป๊าป๊าจะมาเมื่อไหร่อืม
แม่ป๊าป๊าไปไหนแม่ป๊าป๊าไม่รักเราแล้วใช่ไหม
อย่างเงี้ยค่ะพูดแล้วน้ำตาจะไหลเนาะ คือเราเรารักลูก เอ่อเห็นไปวัด
บ่อยๆนะคะ ก็อยากให้ท่องศีลข้อสามให้ได้นิดนึง
ข้ออื่นไม่รักษาไม่เป็นไร เพราะเราก็รักษาไม่ได้หรอกห้าข้อ
แต่อย่างน้อยก็ให้รักษาข้อสามข้อกาเมอะค่ะ
อย่าผิดลูกผิดผิดลูกผิดผัวคนอื่นเขามันบาป